ผู้หญิงคนนี้เธอตัดสินใจกระโดดจากอาคารชั้นสี่เพื่อหนีตายครับ
เธอบอกว่าผัวเธอเนี่ยทำร้ายเธอเอาน้ำร้อนมาราด
แผลพลุพองทั้งแขนทั้งขานะครับ
แล้วนอกจากนี้คือทารุณกับเธอเนี่ยอย่างโหดเยี่ยมมากเลย
ถ้าเธอไม่หนีเธอคงตายแน่เธอบอกแบบนี้นะฮะ
โดดลงมาจากชั้นสี่นี่ก็เหมือนหนีเสือปะจราเข้คือตายกับตายเหมือนกันนะคะ
แล้วพอลงมานะที่เจ็บช้ำกว่านั้นเธอบอกว่าเธอผ่านไปที่แคมป์คนงาน
ขอความช่วยเหลือแคมป์ตรงนั้นเขาบอกว่า
ไม่อยากยุ่งเรื่องผัวเมีย ไปข้างหน้าไปขอความช่วยเหลือข้างหน้าเถอะแจ้ง

เธอเลยต้องมาขอความช่วยเหลือที่ร้านตรวจสภาพรถนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับ
โมงเย็นครับตำรวจสภบางพลีที่สมุทรปราการ
รับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงเนี่ยถูกทำร้ายร่างกาย
อาการสาหัสก็เลยรีบไปตรวจสอบ
เป็นร้านตรวจสภาพรถอยู่ในพื้นที่อำเภอบางพลีที่สมุทรปราการ

ผู้เสียหายเนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
ผู้หญิงคนนี้ครับเสื้อสีน้ำเงิน
ร้องห่มร้องไห้แล้วต้นขาเธอก็เป็นแผลน้ำร้อนลวกนะฮะ
ต้องเอาผ้าพันต้นแขนด้านซ้ายอีกต่างหาก
ตัวเนี่ยเปียกชุ่มเลยเปื้อนโครนเปื้อนดิน
ผัวหนูเอง นายไพศาลอายุ สามสิบสาม ปี ความรักของเธอกับผู้ชายคนนี้เนี่ย อืม
ปลูกต้นรัก เก้า วัน

รู้จักคบหากันได้เก้าวันแล้วฝ่ายชายมาขอเธอแต่งงาน
แต่งงานอยู่กินกันมาได้ประมาณปีกว่าๆครับ
สุดท้ายท่าแท้ของฝ่ายชาย
แสดงให้เธอเห็นว่าเขาเป็นคนที่ติดยา
ติดยาแล้วหลอนทำร้ายเมีย
ทุบตีสารพัดก่อนหน้านี้เธอเคยโดนเอาไฟช็อตด้วยนะฮะ

แต่รอบนี้รุนแรงที่สุด

ติดยาเสพติดพี่เขาหลอนเขาหาว่าหนูไปเล่นชู้ แต่หนูไม่ได้ ทำ น้ำร้อนจากเตาแก๊สเลยพี่เขาต้มจากเตาแก๊สเลย อ๋อแล้ว น้ำร้อนจากไหนอะ เขาตั้งใจ
ต้ม ต้มเยอะไหมสาดเยอะไหม ใช่ตั้งใจต้ม เต็มหม้อพี่หม้อเบอร์สิบสี่ ตอนนั้นรู้ไหม
เธอแทบไม่มีทางเลือกครับที่เธอเล่า
คือผัวบอกว่าเดี๋ยวกูจะเอามีดแทงมึง

เธอบอกอะ ต้มเสร็จแล้วปั๊บเธอบอกว่าอุ๊ยเอายังไงดีอะ
เหมือนเขาให้เลือกจะโดนแทงหรือว่าจะเอาน้ำร้อน
เธอตัดสินใจโอ๊ยฉันไม่อยากเลิกอะไรเลยอะ
สุดท้ายแล้วผัวเอาน้ำร้อนมาราด
แล้วเธอก็อาศัยจังหวะในการ กระโดดจากชั้นสี่หนีตายลงมาครับ
แล้ววิ่งหัวซุกหัวซุนมาขอความช่วยเหลือน่าสงสารมากครับ
ที่ผัวเป็นแบบนี้เพราะหลอนฮะ
ระแวงว่าเธอจะมีชู้เลยขังเธอเอาไว้ในห้อง
นอกจากนี้ โอ้โห จริงๆแล้ว ไม่อยากเล่าเลยอะ
คือสิ่งที่เธอเล่าให้ฟังเนี่ยมันมันรุนแรงมากสำหรับทุกคนที่เจอ

บอกว่านอกจากเขาจะเอาน้ำร้อนมาราดแล้ว
ระหว่างนั้นเขาเอาขวดเบียร์มาใส่ในอวัยวะเพศของเธอด้วย
แล้วคือตีกระแทกซ้ำจนเธอทั้ง จุกและเจ็บมากฮะ ฮะ
แล้วเอาขวดเบียร์นั้นมาตีหัวเธอจนแตก
แล้วก็เอาน้ำร้อนมาราดเธอเลยต้องหนี

โอ้โหเธอบอกว่าตัดสินใจกระโดดจากชั้นสี่ของห้องเช่ามาขอความช่วยเหลือ
จังหวะนั้นพอกระโดดลงมา
ตกลงไปในป่าโชคดีไม่เป็นอะไรมาก
ว่ายน้ำข้ามคลองมาขอความช่วยเหลือ
จุดแรกที่ไปขอความช่วยเหลือเขาบอกว่าเรื่องผัวเมียไม่อยากยุ่งอะ

เธอก็เลยต้องวิ่งต่อฮะมาที่ร้านตรวจสภาพรถ
เธอบอกว่าถ้าวันนั้นตอนนั้นไม่ตัดสินใจกระโดดลงมา

ขอยืนยันว่าแจ้งความเอาผิดกับผัวคนนี้อย่างถึงที่สุดอย่างแน่นอนนะครับ
ก็บอกว่าเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันตั้งแต่ช่วงบ่ายสองเมื่อวานนี้
แล้วก็อุ้มกันเข้าไปในห้องมีการทำร้ายร่างกาย
แล้วนายภัยศาลก็ใช้น้ำร้อนลวกเมียจริง
สาเหตุเพราะว่านายภัยศาลระแวงว่าเมียจะมีชู้
บวกกับสงสัยเวลาให้โอนเงินเงินชอบหายไปไม่รู้ว่าเมียเอาไปทำอะไรหรือเปล่า
ก็ทะเลาะกันเรื่องแบบนี้อยู่บ่อยครับ
ชาวบ้านเขาเอือมระอาแล้วก็เริ่มชิน
แล้วก็พากันเดินลงจากห้องมาเจอกลุ่มหลานชาย
นั่งตั้งวงดื่มเหล้าอยู่หน้าตึก
ฝ่ายหญิงก็เลยบอกให้สามีเนี่ย นั่งดักรอคนงานพม่ากับกลุ่มของหลาน
ถ่วงเวลาหนีครับจนสบโอกาสที่ฝ่ายชายเดินไปหาเพื่อนในลานจอดรถใกล้ๆกับตึกที่พักค่ะ
ผู้เสียหายก็เลยฉวยโอกาสปีนกำแพงหนีตายเดินลัดเลาะคลองน้ำเพื่อไปขอความช่วยเหลือ
ทีนี้ในมุมของหลานผู้ก่อเหตุเนี่ยยืนยันว่า ผู้เสียหายไม่ได้กระโดดตึกจากชั้น สี่
ตามที่เธอกล่าวอ้าง แล้วแผลที่ถูกน้ำร้อนลวก ที่เธอบอกว่าเอาขวดมาตีหัวด้วย อืม
แล้วก็ถูกใช้ขวดเนี่ยกระทำรุนแรงกับอวัยวะเพศเนี่ย เป็นเหตุการณ์เก่าที่เคยเกิดขึ้น สองสาม วันก่อน ค่ะ
ขอโทษนะคะมันก็เคยเกิดขึ้นเนาะแล้วเพิ่งจะสองสามวันก่อนมันก็ไม่ควรเกิดขึ้นหรือเปล่า
เขาบอกแบบนี้นะฮะทีนี้ นายไพศาลเนี่ยซึ่งเป็นคนก่อเหตุ
หลังจากรู้ว่าเมียหายไปพยายามขี่รถตามหาเหมือนกับทุกครั้งแต่รอบนี้หาไม่เจอ
กลับมาที่ห้องพักตามหาอีกรอบก็ไม่เจอก็เลยขี่รถออกไปใหม่ครับ
แล้วเป็นจังหวะที่ตำรวจมาที่ห้องพักพอดี อ้าวคราวนี้ก็เลยคลาดกันเลยหายไปเลยครับคราวนี้
แล้วก็โทรกลับมาบอกหลานสั้นว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านนะ แล้วไม่สามารถติดต่อได้อีก
ตอนนี้คาดว่านายภัยศาลน่าจะเดินทางกลับบ้านเกิดที่อุบลราชธานี
ตำรวจอยู่ระหว่างการประสานตามตัวมาสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะฮะ
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมทั้งทางคดีแล้วก็คำชี้แจงเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
แล้วก็อาการของผู้เสียหายด้วยว่าตอนนี้เธอเป็นอย่างไรบ้าง
เพราะเมื่อวานนี้เธอน่าจะตกใจมากเพราะว่าระหว่างให้สัมภาษณ์เนี่ย
เธอร้องไห้เสียงสั่นตลอดเวลาแล้วก็บาดเจ็บคือแผลผุพองเนี่ยเยอะมากตามเนื้อตามตัวนะฮะ ค่ะ